แต่ตอนที่ไฟกำลังไหม้อะที่ทุกคนกำลังชุลมุนอยู่อะ
ก็มีพี่แก๊ปมาจากไหนไม่รู้ วิ่งมาแล้วก็มาทุบประตู

ผมก็เลยมาพอเห็นภาพในกล้องวงจรปิดก็เลยแบบรู้สึก ซึ้งใจ
ในความที่แบบว่ามันมันดึกมากแล้วเกือบตีสี่แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องของเขาอะ
แต่เขาก็ยังแบบว่ามีจิตใจดี ช่วยเหลือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
แต่ว่ามีพี่พลเมืองดีเยอะวันนั้นก็เลยแบบขอบคุณเขาก็เลยไปโพสต์โพสต์ถาม
โก้ถามหาตัวเขาเพราะว่าอยากจะแบบเลี้ยงข้าวเขาสักมื้อ

ๆน้อยๆ
แล้วก็ก็ยังมีอาธิบัติกำลังรับตัวไว้ก่อนที่เขาก็จะตาย

เสียงดังทุบประตูบังตา แล้วหมาก็เห่า หมาที่เลี้ยงไว้เห่า พอหมาเห่าปุ๊บผมก็เปิดดูกล้อง เปิดดูอ้าวกล้องดูไม่ได้แล้วก็กลัวแล้วว่าเอ้ยมีอะไรหรือเปล่า ได้ยินเสียงทุบประตูอีกรอบหนึ่งปังปังปังปังผมก็กำลังจะออกมาดู พอเราจะออกมาดูปุ๊บที่ร้านยาตรงข้ามบ้าน เขาก็โทรมาบอกว่า รีบออกมาเร็วไฟไหม้ไฟไหม้สายหน้าบ้าน ผมก็โอ้พอได้ยินเขาว่าไฟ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
มันตกมาใส่รถอะเยอะมาก แล้วพี่ตำรวจกับกู้ภัยเขากลัวรถมันระเบิดฝากถึงพี่แก๊ปก็ถ้าเกิดได้แวะผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็มาทานข้าวได้เลย อาทิตย์หนึ่งได้เลยสบายๆพี่มากิน ผมขายเช้ากับเที่ยง ถึงตอนเที่ยงพี่มาได้ตลอดเวลา มาที่ไม่ว่าที่หน้าร้านหรือที่โรงพยาบาลเอาที่พี่สะดวกพี่แวะมาทานได้เลย ผมเต็มเต็มใจที่จะให้มากๆ